ทีนี้โชคดีแหละเจ้าหน้าที่เขาก็มาดับทัน
แต่ว่าถามว่าเสียหายไหมมันเสียหายนะคะ
ทีนี้ปรากฏว่าพอไปตรวจสอบดูสงสัยจะไฟฟ้ารัดวงจร

ฮะ อ้าวแล้วจะไฟฟ้าลัดวงจรได้ยังไงอะแล้วเกิด อะไรอะ เออ นี่ ไงคะ

เมื่อคืนนี้สามทุ่มค่ะตำรวจสภเมืองตรังรีบลงพื้นที่เลย
เพราะว่าได้รับแจ้งว่ามีไฟไหม้บ้านเลขที่ สามสิบสี่ทับหนึ่ง
หมู่บ้านตรังวิลเลจลักษณะเป็นห้องแถวสองชั้นนะคะ

เจ้าหน้าที่ดับเพลิงใช้เวลาแค่สิบนาทีก็คุมเพลิงเอาไว้ได้ค่ะ
เขาบอกต้นเพลิงมาจากเครื่องซักผ้า
ที่อยู่หน้าห้องน้ำชั้นล่างของบ้าน ถามพยานพยานคือคนบ้านข้าง ฮะ
บอกว่าบ้านหลังนี้เขาถูกเจ้าหน้าที่การไฟฟ้า
มาตัดไฟเช้าเมื่อวานนี้เองเลยนะ
ตัดไฟเช้าเมื่อวานนี้แต่ไฟไหม้เมื่อคืนอะ

นี่ไงตำรวจก็เลยบอกอันนี้ถามใครไม่ได้นอกจากเจ้าของบ้านแล้วล่ะ

ก็เลยประสานให้เจ้าของบ้านมาคุยกันหน่อย
เจ้าของบ้านเป็นพนักงานห้างแห่งหนึ่งเธอเป็นผู้หญิงอะค่ะ
เธอบอกว่าอ๋อเธอไม่ติดใจหรอกว่าทำไมไฟไหม้

ก็บ้านถูกตัดไฟใช่ไหมล่ะเธอก็เลยต้องจุดเทียนไง

แล้วคือไฟไหม้รอบนี้อย่าบอกนะว่ามาจากเทียนที่จุดทิ้งไว้
ใช่ค่ะคือเธอบอกว่าบ้านถูกตัดไฟแล้วยังไม่ได้ไปจ่ายค่าไฟ
ก็เลยจุดเทียนทิ้งเอาไว้ก่อนวางอยู่บนเครื่องซักผ้านั่นแหละ

เพราะเพื่อนบ้านก็บอกว่าเห็นออกมาได้แป๊บนึงไฟไหม้เลย
ลองฟังเสียงเธอเล่านะคะ ไม่นาน แล้วเบื้องต้นเนี่ยเราสาเหตุที่เกิดเพลิงเนี่ยเราได้ตั้งอะไรไว้ไหม จุดเทียนแล้วก็ลืมค่ะ ไม่นาน อ๋อเราออกไปจากบ้านนานไหมครับ ก็คือบ้าน
ก็คือโดนตัดไฟตั้งแต่ตอนเช้านะครับ ซึ่งเรื่องกระแสไฟฟ้าลัดวงจรก็น่าจะไม่เกี่ยวกัน อืมเทียนยังเหลืออีกเยอะไหมครับตอนที่ออกไป อืมแต่ก็ไม่ติดใจนะครับตรงนี้ ค่ะ ค่ะ ไม่เยอะค่ะ คือเพื่อนบ้านบอกว่าเห็นเจ้าของบ้านขับรถออกไป ได้ประมาณ สักสิบห้าถึงยี่สิบนาที แล้วเบื้องต้น เนี่ยเรา สาเหตุที่ เกิดเพลิง เนี่ยเราได้ ตั้งมาแล้ว
แล้วก็มีคนวิ่งบอกบ้านไฟไหม้
ควันนี่ลอยคลุ้งเลยก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่

คือในบ้านมีหมาอยู่สามตัวด้วย

ช่วยได้ทั้งสามตัวอย่างที่บอกคือเพื่อนบ้านรู้เร็ว
แจ้งเจ้าหน้าที่เร็วแล้วก็รีบวิ่งเข้าไปช่วยหมาได้เร็วนะคะ
ก็พนักงานสอบสวนเขาก็ต้องประสานตำรวจพิสูจน์หลักฐาน
ในการตรวจสอบอย่างละเอียดแหละอันนี้ก็ตามขั้นตอน
แต่เจ้าของบ้านเขาก็ยืนยันชัดเจนว่าไม่ไม่ติดใจอะไร
เพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าลืมจุดเทียนทิ้งเอาไว้
อันนี้เตือนกันด้วยแล้วกันระมัดระวังด้วยนะคะ

ใช่ครับยังดีที่ทุกคนปลอดภัยไม่มีใครเป็นอะไรมากนะครับ